คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะ
ผู้ชายลักษณะคืออ้วนทวมค่ะเหมือนเมาค่ะ
คุณผู้ชมขับรถเก๋งเข้าไปในสนามบินสุวรรณภูมิ

เนี่ยกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้เลยนะ

ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าวกรถไปเลยไปรับบัตรก่อน
คือมันเป็นตู้กดบัตรอัตโนมัติ
นี่ลักษณะคือพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้กล้องจับภาพได้อย่างชัดเจนเลยนะคุณ
เหตุการณ์ผู้ชายรูปร่างอ้วน
ขับรถเก๋งสีขาวมาขับรถเก๋งด้วยนะไม่ได้เข้ากับนิสัยเลยอะ เข้าไปขับเข้าไปในพื้นที่ควบคุมของท่ากาศยานสุวรรณภูมิค่ะ
คือลักษณะอย่างที่คุณอรัชพรบอกไปเป็นเป็นด้านฟรีโซนอะช่วงเกือบ
สักประมาณตีสองของคืนก่อนยี่สิบสองตุลาคมแล้วไม่ยอมรับบัตรจอด
รถเจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าให้วกรถกลับไปไปรับบัตรมาก่อน
แต่ผู้ชายคนนี้คนขับรถเก๋งเนี่ยอาการตอนนั้นเจ้าหน้าที่
บอกนะคะบอกว่าโอ๊ยคล้ายกับคนเมาเหล้าค่ะเดินลงมาต่อว่า
ด่าทอแสดงพฤติกรรมคือเหมือนข่มขู่เจ้าหน้าที่บอกว่าก็เลย
แจ้งไปไปขอกำลังชุดรักษาความปลอดภัยของท่าอากาศยานสุวรรณ
ภูมิ พร้อมกับ ตำรวจสภ.ท่ากาศยานสุวรรณภูมิบอกว่ามา
ช่วยหน่อยเถอะไม่ไหวแล้วช่วยเจรจาหน่อยแต่สุดท้ายถาม
ว่าเป็นผลไหมคำตอบคือไม่ค่ะชายคนนี้เหมือนยิ่งว่า
ยุอะคุณกลับแสดงพฤติกรรมก้าวร้าวข่มขู่ทำลายทรัพย์
สินด้วยคราวนี้หนักเลยค่ะทุบรถยนต์สายตรวจหลายต่อหลาย
ครั้งแล้วก็กระโดดถีบด้วยไม่ใช่ถีบคนนะถีบรถของสาย
ตรวจนะคะเนี่ยรถได้รับความเสียหายนะคะคุณผู้ชมดู
พฤติกรรมเอาเองที่ฉันเล่าไปด้วย นอกจากนี้ยังเข้าไปแย่งหมวก
ของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่หมวกเนี่ยเขามีกล้อง
ติดอยู่ด้านบนใช่ไหมไปแย่งหมวกมาด้วยแล้วแย่งมาได้สิ่ง
ที่ทำต่อคือคว่างหมวกใบนั้นลงพื้นเลยค่ะเจ้าหน้าที่ตอนนั้นไม่ได้
มีการตอบโต้นะคะคือเขาบอกว่าอย่าถือคนบ้าอย่าว่าคนเมา
สิ่งที่เจ้าหน้าที่ทำคือพยายามระงับแต่มันไม่อยู่จริงอะ
เพราะผู้ชายคนนี้มันคลั่งค่ะอืม
อย่าอย่าอย่าพี่อย่า อย่าครับ เฮ้ย อะไร อะไร

ผม ก็ถอยไป ก็ถอยไป เอาเก็บกล้องเก็บกล้อง กองเก็บไว้
กูยุ่งไหม ถอยไป

เออสุดท้ายแล้วเรื่องจบยังไงทราบไหมคะ
ใช้เวลาในการเจรจากว่าหนึ่งชั่วโมงก็ไม่เป็นผล

ก็ไม่เป็นผลจนเวลาผ่านไปสักประมาณตีสาม
จู่มีผู้ชายคนหนึ่งขับรถมารับผู้ชายคลั่งคนนี้
แล้วก็ออกไปจากสนามบินสุวรรณภูมิ หายไปเลยเออ หน้าตาเฉยแบบ นั้นเลยเหรอ?

ทำไมถึงไม่ล็อกตัวจับกลุ่มไปสอบสวนดำเนินคดี

ตำรวจสพการท่ากาศยานสุวรรณภูมิเนี่ย

ตามรายงานข่าวเป็นแบบนี้อันลักษณะแบบนี้

ตำรวจก็มารับประพอก็อยู่เจ้าหน้าที่การท่าก็อยู่แต่ไม่มีใครทำอะไรเลย
เนี่ยหลายคนตั้งคำถามเพราะว่าสุวรรณภูมิเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มี
ระบบเรื่องการรักษาความปลอดภัยต้องแน่นหนาถูกไหม ถูกต้อง
แต่นี่คือคุณยอมเจรจากับเขาอยู่ชั่วโมงนึงรอหรือเปล่า
รอใครมารับเข้าไปหรือเปล่า แล้วก็รับไปเลยตอนที
ยังไม่จบคุณเขาบอกว่ามีการแจ้งความเพื่อลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานแล้ว
เตรียมดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป